ถ้าเป็นรถยนต์หลงขึ้นทางด่วนไม่แปลก

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ
นี้นะครับขึ้นมาบนทางด่วน
โดยที่ผมจอดสอบถามว่าขึ้นมาได้ไง
เขาบอกว่ามันมีทางให้ขึ้น
ซึ่งผมก็แจ้งเขาไปนะครับว่าให้ขับชิดซ้ายนะ
แล้วก็ให้ลงทางด่วนด้วยมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้
แต่ภาพอย่างที่เห็นฮะเขาก็ยังอยู่เลนขวาครับ
คุยไม่รู้เรื่องนะครับ อ่าน่าจะเป็น อ่าต่างด้าวนะครับ

ขึ้นทางด่วนมาได้ยังไงเขาตอบว่าก็มันมีทางให้ขึ้น
โอ้เขาพูดถูกแน่นอนทางด่วนมีทางให้ขึ้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผ่านด่านเก็บเงินได้ยังไง
จนอยู่กลางทางด่วนแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้นะเจ้าของคลิปเนี่ยเอามาโพสต์ไว้

คลิปนี้มีพี่กู้ภัยป่อเต็กตึงนำมาโพสต์
พร้อมอธิบายว่าไปเจอแรงงานเพื่อนบ้านผู้หญิง

เจ้าตัวก็พยายามเข้าไปสอบถามแต่คุยกันไม่รู้เรื่อง

พี่เขาเลยพยายามไล่ต้อนให้ลงทางด่วน
แต่ไล่ต้อนแบบนี้คือเหมือนคุ้มครองความปลอดภัยด้วยนะคุณนะ
ให้เขาขี่แบบชิดขวาชิดขวาหน่อย
แล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่คอยกันให้นะครับ

นะฮะคุณผู้ชมฮะพี่พี่กู้ภัยบอกว่าจุดพิกัดที่เกิดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ที่เจอผู้หญิงคนนี้ก็คือแถวหน้าเซ็นทรัลพระรามสาม
คุณผู้ชมคิดภาพออกนะบนทางด่วนด้วยนะครับ
ก็ต้องขับระวังท้ายส่งจนสุดเส้นทางด่วน

กว่าจะลงทางด่วนได้ก็ไกลพอสมควรนะครับ
มันกำลังขึ้นทางด่วนนะครับ
บางคนบอกว่าผ่านด่านมาได้ยังไง
แต่อาจจะผ่านได้นะมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะแบบหลบเลี่ยงอะไรนะคุณ
แต่จริงแล้วมอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนผิดกฎหมายนะครับ
ระวังเปรียบเทียบปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ
อันตรายมากด้วยถ้ายิ่งขึ้นตอนกลางคืนแบบนี้นะฮะ